สวัสดีค่ะได้เวลามาสะบัดกับเราทั้งสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมวันนี้นะฮะชนะคุณชิสาและน้องจูด้งใช่ครับ
พร้อมเรียงกันนะคะแบบนี้เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ส่งไลน์นะจ๊ะสิ่งที่เราอยากจะบอกคุณผู้ชม นะ
เอาล่ะก็ส่งกันมานะอยากจะอ่านคือบ่ายอย่างนี้
มันสุขใจจริงนะเวลาได้เห็นข้อความจากคุณผู้ชม
เหตุผลอย่างหนึ่งคือไลน์ผมเงียบมากเลยนะ

คือหลายคนก็ทักบอกก็ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ส่งไลน์ ยังไม่ได้จ่ายเงินค่าอินเทอร์เน็ตมันเลยโดนตัดไปแล้วไง

ทุกวันนี้ก็ใช้ไวไฟออฟฟิศอย่างเดียวเลย

รู้ทั้งประเทศแล้วค่ะเออเอาสนุกสนานคุยกันแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันเยอะ
แต่อย่างนี้อยากให้ติดตามกันด้วยเพราะว่าการถ่ายทอดสดของเรากับ
การแข่งขันหมัดมวยที่หลายคนรอคอย
ศึกนี้ครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้จริงวาระแห่งชาติ
เจ้าแหลมศรีสเกตนครหลวงโปรโมชั่นนักชกขวัญใจชาวไทย
จะกลับมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้ง
เจอกับเจสซี่โรดิเกวสนะครับ

เพราะจะถ่ายทอดสดเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
เวลาเก้าโมงครึ่งจากเทคพอร์ตอารีนาเมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา
ใช่แล้วครับติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ยอดเลยนะติดตามกันนะ ย้ำนะเช้าวันอาทิตย์นี้พลาดไม่ได้นะครับ ชาติไทยนะ
หนุ่มกระบี่ไม่พอใจตำรวจบุกถึงบ้านคว้ามีดพระไล่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
อีกหนึ่งเหตุระทึกเกิดขึ้นย่านน้องจอกกรุงเทพมหานครชายเมายาอาละวาดถือมีดไล่ฟันเพื่อนบ้าน
เจ้าของบ้านต้องไปหยิบปืนมายิงคู่
สะเทือนวงการสงฆ์อีกแล้ว
เพจดังโพสต์คลิปเฉา
พระสงฆ์ตั้งวงจวดจวดกันอย่างเออกระเริกในวัด
พร้อมกับถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ละลึกด้วยนะ

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมา เอาล่ะกลับมาในเบรกนี้อย่าลืมส่งข้อความไลน์มาทักทายกัน
แต่เดี๋ยวค่อยเล่ามาดูเรื่องนี้เห็นบอกว่าสนุกมากเลย ใช่ครับคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยผู้ชายเขาเนี่ยโอ้ยแฟนเขาขี้งอนมากๆเลย

นี่ก็เป็นวิธีแก้เผ็ดนะ

นี่ก็เป็นวิธีแก้ที่แหมเฮี่ยมโหดมากเลยแหละครับคุณผู้ชม
นี่ฮะแฟนหนุ่มก็คงจะเก็บกฎมานานนะฮะเข้าใจนะครับ

เบาหน่อยเถอะไม่ได้หรอกผู้หญิงอย่าไปรุนแรง
คุณง้อแบบนี้ระวังเมียหรือแฟนจะหายนะคะ

ไม่ใช่หายโกรธหายไปเลยหายจากบ้านไปเลยอะสิ
คือที่ฉันจะบอกอย่างนี้คุณยังไง
เห็นเมียท่าทางแบบนี้จริงไม่ได้โกรธ

โอ้ ก็ไปง้อไปง้อเขาหน่อย ง้อได้ไหมล่ะ
อย่างเช่นว่าเจอแฟนงอนใช่ไหม
ก็บอกว่าเรารู้สึกไม่ดีเลย

ทำไมอะ ก็ไอ้ความรู้สึกดี
ให้เธอไปหมดแล้วอะจ๊ะ

หวานจริงเชียว เออนะอันนี้แหมไม่ธรรมดา
ก็ดีนะคารมไปต่อรูปรอ

อารมณ์เขาดีเสียงเขาก็ดี

คุณผู้ชมไปดูสกิดยิ้มที่สองครับ
ยังคงอยู่ในเรื่องของแฟนหรือว่าสามีภรรยา
ต้องบอกว่าคู่นี้ครับเขาแต่งงานแป๊บเดียว
เฮ้ย คุณจูด้ง ครับ

ปวดหลัง อาการเหมือนคนท้องจริงอะ
ใช่ใช่ดูดินะฮะเหมือนอยู่นะ

เป็นการซ้อมใช่ไหม ซ้อมก่อนใช่ไหม ซ้อมก่อนจะท้องจริง เออ ใช่ครับ คือของผมเนี่ยเก้าวันยังเหนื่อยอยู่เลยนะ คือจัดงานมันเหนื่อยไง เตรียมงานโอ้โหตรงเต็นท์เหนื่อย เคลียร์งานไม่เรียบร้อยโอ้โหนี่เก้าวันซ้อมแล้วเหรอครับ นะ เอาใช่ไหม ยังเคลียร์งานไม่เรียบร้อย โอ้ยเนาะอย่างที่จูด้งบอกจริงๆอะบางทีเดินมาปวดหลังแล้ว
แต่งงานเนี่ยมันก็คิดได้หลายอย่างนะว่ามันเจ็บหลังเพราะอะไร

ถ้าเกิดเป็นคุณจูด้งคือยังเคลียร์งานไม่เรียบร้อย
อย่างที่ฉันก็อาจจะมีการจัดแจงบ้านช่องห้องหับ
อย่างคุณชนะนี่จะให้คิดยังไงดีคะ
ซ้อมทั้งวันครับ ซ้อมอะไรอะ
ซ้อมซ้อมเลี้ยงลูก เออโยกซ้ายให้
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

กลับมาในเบรกนี้พูดถึงเรื่องเครียดหน่อย

หายใจเข้าแล้วต้องหายใจออกแบบช้า
พูดถึงเรื่องราคาน้ำมัน
มันพุ่งปี๊ดพุ่งทะยานไม่ยอมลงมาเลยลงมาเถอะ

เอาเรื่องของน้ำมันขึ้นเนี่ยมันก็กระทบหลายต่อหลายคนจริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการรถโดยสารเขาเริ่มประกาศลดเที่ยวรถแล้วนะครับ
ไปดูกันหน่อยฮะหนึ่งในนั้นคือบริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่
ซึ่งเป็นผู้ประกอบการขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
แล้วก็ให้บริการในจังหวัดทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอื่น
ล่าสุดครับเตรียมลดจำนวนรถวิ่งเนี่ย
ที่เป็นรถโดยสารนะจะลดลง
เปอร์เซ็นต์ไปถามคนนี้ครับนายสมชายทองคำคูณนะครับ
หลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ครับทางบริษัทจะเหลือรถให้วิ่งโดยสารเพียง สามสิบ คัน
ในเส้นทางหลักที่ยังพอมีผู้โดยสารเท่านั้นนั่นก็คือ
เชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่พะเยาและเชียงใหม่น่าน
แต่จะลดเที่ยววิ่งเนี่ยเหลือแค่ สองเที่ยว
แต่ก่อนเขามีหลายเที่ยวนะใช่แล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ย
เส้นทางที่ผมบอกไปเหลือแค่สองเที่ยวเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนเส้นทางอื่นนะครับที่ไม่ทำรายได้เนี่ย
ทางบริษัทจะต้องให้หยุดบริการชั่วคราวไปก่อน
คือที่ผ่านมาบริษัทประสบปัญหาตลอดตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า
มาตอนนี้ราคาน้ำมันสูงขึ้นอีกเขาบอกแบบนี้ว่าแบกรับภาระต่อไปไม่ไหวแล้ว
คาดว่าจะสามารถประคองค่าใช้จ่ายได้อีกเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
ฟังแล้วน่าตกใจนะที่น่าตกใจสุดก็คือพนักงานของเขา
พนักงานกว่าสามร้อยคน รวมไปถึงผู้โดยสาร เออจะ ทำยัง ไงทีนี้ เออ ทำไงอะ
ที่เขาจำเป็นต้องใช้รถสาธารณะและต้องใช้เส้นทางนั้นด้วย
แล้วเขาจะไปยังไงมายังไงเนอะ ส่วนในเช้าวันนี้นะครับ
ราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลทุกชนิดเนี่ย
ที่ปรับลดลง สามสิบ สตางค์ต่อลิตร
ขณะที่น้ำมันดีเซลเนี่ยราคายังคงเดิมนะครับ

ก็นั่นน่ะสิเอาเป็นว่าตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมานะ

เบนซินอยู่ที่ลิตรละห้าสิบสองบาทหกสตางค์ต่อลิตร
แก๊สโซฮอลเก้าห้า สี่สิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ต่อลิตร
แก๊สโซโฮลเก้าหนึ่ง สี่สิบสี่บาทสามสิบแปดสตางค์ต่อลิตร

อยู่ที่ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตร

เพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันมันก็ไม่ได้ขึ้นเฉพาะไทยหรอก
ทั่วโลกเขาก็ขึ้นแต่เขาก็ตั้งคำถามเยอะว่าทำไมราคาของไทยถึงเป็นแบบนี้

ก็ ปรับตัวเอาแล้วกัน
นอกก็ไปหาพลังงานทดแทนอื่นกันไป

เพราะหนุ่มคนนี้เขาบอกโอ้เขาไม่พอใจเลยค่ะ

ก็เลยเอามีดเนี่ยไล่ฟันนะคะแล้วก็คุยกันเจรจากัน
เขาบอกว่าเขาเนี่ยยอมรับนะว่าดื่มน้ำกระท่อมมาค่ะ
ออกไปจากบ้านผมก่อนไปจนนะนั่นก่อนไปถ้าจะมีคนนี้ให้ไป ผมให้คน
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนเลย เออไปไปไป น้องเข้าไปนู่นก่อนนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ ตึ้งตึ้งออกไปก่อน ตึ้งตึ้งตึ้งออกไปเลย

วันหน้าคาดเลย ได้ได้ ไปเลย ไปเลยบ้านคน

ไปก่อน โอ้ไปก่อนเลยไป ไปเดี๋ยวกูควันนะ
จะโน้ไปก่อน
ตอนนี้จับผมหรือว่าตอนนี้

บ้านผมจนไปเอาไม้มา ผมจบหมดด้านแต่ก็รู้เรื่อง โอ้ โอ้ย ครับ ดุเดือดดุเดือด ตำรวจนอกเครื่อง
แบบหลายนายค่ะขับรถสายตรวจของสพปลายพระ

บ้านหลังนี้แหละแล้วพยายามจะจับตัว
ผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งตัวเขาเองอะยืน

หมายจับหรือว่าหมายค้นอะไรเขา

พระตะโกนตะโกนไล่ให้
ตำรวจทั้งชุดเนี่ยถอยรถออกไปให้พ้นเขต
บ้าน ออกไปเลยไม่ให้จับไม่มีไม้มีไม้ไหมมีไม้ไม้
มาไม่ไม่ ไม่มีไม้ไม่ไม่ ไม้เหรอไม้มี
หมายหมายจับอะ อ๋อ ไม่มีไงเขาก็
บอกว่าโอ้โหคุยกันยาวเลยตอบโต้กันไป

คืนคือช่วงของวันที่

อะไรอะพี่เออก็เลยไม่มีใคร

ผู้สื่อข่าวเราพยายามติดต่อตำรวจไปนะแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อชุดตำรวจชุดนี้ได้อะ
อยากจะถามเหมือนกันว่าตกลงเหตุการณ์ในคลิปมันเป็นมายังไง
แต่ล่าสุดเนี่ยเราก็ต้องคุยกับทางตำรวจให้ได้นะ
จะได้ฟังความทั้งสองข้าง

ใช่ครับล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพัน
ตำรวจเอกจงรักพิมพ์ทองครับ
ผู้กำกับการสภ.ปลายพระยา
ท่านก็บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านครับ

ถือมีดพระเดินไปเดินมานะฮะ
ก็เกรงว่าจะได้รับอันตราย

ก็ต้องบอกแบบนี้นะถ้าเกิดว่ามีการทำร้ายกันจริง
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงนั้นแล้วก็
เขาก็เข้าไปจับบุกไปค้นได้นั่นถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้านะ
ก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะคะ
ตำรวจไปถึงก็เห็นผู้ชายคนนี้ยืนเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน
แล้วภรรยาของเขาก็ถ่ายคลิปวีดีโอไว้ด้วย
เจ้าหน้าที่เห็นว่าไม่ได้ออกไปก่อความวุ่นวายนอกบ้าน
เห็นแล้วว่าต่อให้วุ่นวายก็วุ่นวายในบ้าน
งั้นไม่เป็นไรตำรวจถอนกำลังออกมานะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปตรวจค้นอะไร
ยังไงก็ขอให้เข้าใจการทำงานของคุณตำรวจด้วยนะคะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าอาการไวเป็นเพราะดื่มกระท่อมเยอะหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดื่มได้แล้วก็ดื่มเยอะไม่ใช่
เราคุยกันอยู่บ่อยว่าได้แต่พอดี
แล้วก็ใครที่ไม่จำเป็นต้องดื่มก็ไม่ต้องไปยุ่งเลยก็ดีกว่า
ใช่ครับคุณผู้ชมยังต่อในเรื่องของคนคลั่งคนเมาครับ
งานนี้ครับถือมีดไล่ฟันเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านต้องเอาปืนออกมาขู่ครับ
ไม้ไล่ตีกูดิบาดแผล

ไป
โอ้โห เดือดมากเลยครับคุณชนะ จูด้ง

ใช่ครับนี่ฮะผู้ชายคนเสื้อดำเนี่ยครับชื่อว่าในตู อะเดี๋ยวนะ
ชื่ออะไรนะ อ่าเรียกว่านายตู่นะ นายตู่ครับ
ในตู่ทำไมทำอย่างเงี้ยฮะซึ่งในตู่เนี่ยครับเขามีประวัติเสพยาเสพติดด้วยนะครับวันที่เกิดเหตุเนี่ยในตู่ครับถือมีดครับเดิน
คนไม่ไหวครับแจ้งตำรวจให้มาจับไปติดคุกหน่อยริดไป๖เดือนแล้วครึ่งออกมาจากคุก
โอ้โหมือพฤติกรรมแบบนี้โอ้โหทำให้แบบโอ้ไม่ดีเลยไม่เจริญเลยนะในตัว
ทำแบบนี้เอออารวาสนะฮะ ไอ้พฤติกรรมเก่านะก็ว่ากันไปนะคุณจูด้งเนาะ
อย่างนี้ครับคุณชิสาคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ในวันนั้นวันที่สามสิบพฤษภาคม
คุณกฤษดาเนี่ยเขาอยู่บ้านนะแล้วเขาอยู่กันเนี่ยมีแปดคนนะมีใครกันบ้างที่อยู่ในบ้าน
เด็กตั้งสี่คน คนสูงอายุอีกสองคน ผู้ใหญ่ในบ้านอีกสองคน
จู่เขาบอกแบบนี้ว่านายตู่เนี่ยเดินถือมีดมา

แล้วก็ยังถือมีดวิ่งปรีเข้ามาจะทำร้ายคุณกฤษดา
จนเจ้าของบ้านต้องยิงปืนขู่

เพื่อปรามในตู่เอาไว้ก่อนไม่ให้เข้ามา
ใช่ครับเนี่ยแล้ววันดีคืนดีนะ
ในตู่เนี่ยก็ยิงปืนขึ้นฟ้าครับ
โอ้โหเหมือนจะขู่คุณกฤษดานะ

แต่ว่าในตู่เนี่ยมีพฤติกรรมติดยาเสพติดครับ
แล้วก็เมาอารวาสจนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยโอ้

มีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอดนะ
เห็นเขาบอกว่าล่าสุดนะเขาบอกอย่างนี้นะ
บอกว่านายตู่เนี่ยไปถีบรถมอเตอร์ไซค์ของคุณกฤษดาล้ม
ขณะที่เขากำลังจะไปส่งลูกไปโรงเรียน

กิดเหตุคุณกฤษดาไปแจ้งความที่โรงพักแล้วพอกลับมาที่บ้าน เจอกับนายตู่นี่แหละถือมีดดักรอจะทำร้ายเขาตามในคลิปที่เห็นนี่แหละ

ผู้ชมครับครับคุณกฤษดาบอกว่าตอนนี้เขากลัวมากเลยนะแล้วครอบครัวเนี่ยจะอยู่ยังไงล่ะในเมื่อเจอคนที่คุ้มข้างแบบนี้ก็วอนไปยัง

จากการสอบปากคำเนี่ยนายตู่ก็บอกว่าเนี่ยเขาจำอะไรไม่ได้เลย เออจำไม่ได้แล้วก็เขาบอกว่า เอา
เหตุอะไรเลยผม ผมผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เออ ใช่เขาบอกอยู่บ้านเฉยๆครับ ทำเหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาอยู่บ้านเฉยๆว่า แต่อย่างนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดมันเป็นหลักฐานชั้นดีใช่ไหมคุณจูด้ง
ใช่ครับเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเจนเนาะนะฮะ
แต่เขาบอกว่ายังไงอีก ยาเสพติดอะติดป่ะตกลงอะ

ยาเสพติดใช่ไหมฮะเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขานี่นะอันนี้ชัดมากเลย
ตู่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดยาเสพติดแค่เสพเป็นปกติเหมือนกินกาแฟครับ
เดี๋ยวนะ ไม่ได้ติดยา แต่เสพเข้าไปเหมือนกับว่ามันเป็นกาแฟ เออ อ่าอ่า เดี๋ยวก่อนเออ เออครับ
กาแฟกับยาเสพติดไม่เหมือนกัน ติดกาแฟโอเค ติดยาเสพติดนี่ไม่ได้ นั่นดิครับ ครับ
ตอบอย่างนี้แถวบ้านผมเรียกว่าไงรู้ไหม ไปหมดแล้ว ว่า

สอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะคะ
เนี่ยใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ดีทั้งนั้นนะ
พระสงฆ์องค์ขเจ้าก็เหมือนกัน
ถ้ายุ่งเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอลก็คิดว่าไม่น่าจะดี

งั้นไปดูหน่อยพระสงฆ์กลุ่มนี้

ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง
เพลงเพราะดีนะ เพลงสนุกสนานมากขนาดพวกเราฟังยังคลึกคลื้น

เพราะว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
คือบุคคลที่แต่งกายเหมือนพระสงฆ์
เขาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าแหมคุณดูสิอานุ่งจีวอนแล้วก็ศีรษะโล้นแบบนี้ถูกไหม
แล้วก็แคปชั่นบอกสิงห์บุกวัดเอ้าฉลองกันหน่อยคนโสดเพื่อวัดของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้ฉลอง เขาก็คงประชดประชันแหละคือในคลิปเนี่ยจะมีพระสงฆ์นั่งอยู่ด้วยกันห้ารูปตั้งวงล้อม
มีอะไรรับประทานมีอะไรดื่มนะคะซึ่งก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นพระวัดไหนนะคะ
แต่สังเกตจากคลิปแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่ดื่มสิ่งที่ทานเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็คาดเดาว่าเกิดขึ้นในเมืองไทยแน่นอน

ไม่ดี คุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุ

ไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
เชื่อว่าทั้งคู่เขาก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอก

เพราะว่าอะไรเรื่องของเรื่องส่วนหนึ่งนะ

จะตรงไปสิ ใช่ไหม ถูกต้องคุณชิสารถกระบะคันนั้นเหมือนบังเอาไว้ไม่ให้เห็น ใช่ แล้วบังเอิญว่ามันมีรถกระบะบังอยู่ด้วย
สุดท้ายพอมาเจอกันมันเจอในวินาทีที่เบรกไม่ทันแล้ว
ขันกระทันหันก็ชนเกี่ยวกันล้มแบบนี้แหละค่ะ
ขอบคุณภาพนี้นะครับจากศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ
ค่ะต่อกันอีกหนึ่งอุบัติเหตุเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ถนนลื่นฝนตกเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ
ใครขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่งั้นอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ครับ
เนี่ยนะฮะจริงแล้วดูจากภาพเนี่ยดูเหมือนจะเบียดกับรถเก่งมา
แต่ว่าจริงแล้วไม่ใช่นะครับเหมือนเขาจะลื่นล้มตรงช่วงที่เป็นทางม้าลายมาแล้ว
ก็เลยเสียหลักแล้วก็ล้มดีนะฮะที่วิ่งมาไม่ไวนะครับ
ก็เลยล้มอย่างที่เห็นนะครับ ค่ะ
ก็ถือว่าไม่น่าจะมีคู่กรณีเนาะ แต่ยังดีที่มีคนแถวนั้นเขาเห็นแล้วก็ มาช่วยนะคะ ใช่ ครับ อืม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเตือนภัยที่เรานำมาเตือนกันนะครับ
เวลาเราขับรถบนท้องถนนยิ่งถ้าหากว่าขับไปในที่มืดเปลี่ยวอาจจะเดียวดาย
จะทำยังไงเราถึงจะไม่เหงาไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ก็ยังเฉยเมยเอาละไง เอาละคงต้องเสี่ยงกัน

ก็ในเมื่อไปในทางมืดมันน่ากลัว

เราก็ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกอึกกระทึกคึกคักขึ้นมา

แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย
แต่ว่าต้องร้องแบบอย่าไม่ต้องตรงคีย์มากร้องแบบเพี้ยนหน่อย

หน่อยร้องไม่ตรงคีย์เพราะว่าอะไร

เอออะไรก็หยอกกันเล่นเนาะแต่ว่าก็เป็นมุกขำ
ที่คุณเจพีนฮาซ่าเนี่ยโพสต์ติ๊กต๊อกเอาไว้
เราก็เห็นว่าเออไอเดียสร้างสรรค์ดี
ดิฉันเคยนะขับรถต่างจังหวัดมืดอะ

คุณจูด้งคุณชนะคุณนึกออกไหมพอมันเงียบสงัดแล้วมันคิดมากไง
ก็ต้องแบบสร้างความตื่นเต้นให้ตัวเองมันก็ผ่อนคลายได้บ้าง
เกิดมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักมาแบบนี้หล่อนนะ
เพราะฉะนั้นถ้าร้องเพลงดังปุ๊บลืมลืมทุกอย่าง
เอาเป็นทริคดีเคล็ดลับดีจากคุณชิสาไปลองปรับใช้กันดูนะ

อีกสักเรื่องไหม ไปดูเรื่องของการทำอาหารทำอาหารนอกบ้านก็กะจะบรรยากาศดี มาเลยมาเลย ใช่
คำถามเกิดขึ้นทำแบบนี้จะได้กินไหมครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่อนข้างไวงั้นไปดูภาพช้าอีกสักทีครับคุณผู้ชม
โอ้โห คืออะไรคุณชนะอธิบายสิคะ
เรื่องของเรื่องเขาจะหักไม้เพื่อเอาไปเป็นฟืนเพิ่มไฟไง
จะทอดไข่เจียวมันจะต้องแบบกรอบชอบกรอบขอร้อนหน่อย
ก็กะจะใส่ฟืนใส่ไม้เข้าไปอีกก็จันถีบเข้าให้เต็มกระทะปิว
ไข่ลอยไปเลยค่ะยุคนี้สมัยนี้มันง่ายไอ้หนูเว้ย
ทำไงอะโทรไปแล้วกันรายเดอร์มาส่งโทรไปสั่งอาหาร
อย่างนั้นน่าจะได้มีโอกาสกินมากกว่า นะเออแอปเอิบอะไรมีเยอะแยะ
ไม่งั้นก็ต้องตกลงกันให้ดีว่าเดี๋ยวจะหักท่อนฟื้นแล้วนะ
กระทะอยู่ห่างไกลองศาเท้าหรือเปล่าอย่างนั้นนะ
เราลากันไปด้วยคลิปวุ่นของวัยรุ่นอนุบาลครับ

ชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้
สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐ